จ๊อแจ๊ริมจอของ เราพาไปดูพิธีกรคู่จิ้นคู่ใหม่กันหน่อยสำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา ค่ะ
ค่ะ พี่จะคุณจ้าน้องป้องเอ้ยคุณจ้าพี่ป้องอ่านี่ตลกแล้ว
จะเป็นยังไงติดตามไปในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ

มาถ่ายรายการทั้งทีพระเอกระดับท็อปป้องณวัฒน์
ก็ต้องดูดีสมฐานะพระเอกเบอร์ต้น
การแต่งตัวนี้ไม่มีพลาด เนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า
เออ พ่อพระเอกจ๊ะรองเท้าพังขนาดเนี้ย
คงไม่มีใครดูแลสินะฮือ
คุณค่ะพระเอกคือแบบอันดับหนึ่งค่ะพระเอก
ของเรานะคะไหนหนูขอดูรองเท้า
หน่อยเร็วรองเท้าอะ มาถ่ายรายการอะดูรองเท้าหน่อย

กันน่ารักนะคะคุณ เออ แต่นิดนึงนะคะน้องจ๊ะ
ลักษณะนี้ชาวบ้านเรียกกฎบ่แม่นรูปซื้อเด้อ
หยอกกันน่าเอ็นดูเล่นแบบเนี้ยใจบดี เดี๋ยวหัวทิ่มไปโดน
ขาของพี่ได้ ของพี่ได้นะคะ จะหาว่าน้องจะไม่เตือนน่ะ
Mama.
เจาะแจ๊ริมจอ